ดูข่าวต่อไปดีกว่านะคะตบมือเลยค่ะตบมือ
ให้กับพี่แอนทองผสมตัวมัมตัวมันดาแห่งวงการบันเทิงค่ะ

เรียกว่าลวงสังหารเรียกว่าหมอเจงป่า
คือเป็นเมียหลวงที่สู้กันด้วยสมอง
คุณผู้ชมเกมรักทรยศต้องใช้คำนี้นะคะ
เป็นบทดราม่าซีนอารมณ์
ถ้าไม่บอกว่าเล่นละครอยู่บางคนอาจจะเชื่อไปแล้วนะคะว่า
คุณแอนทองผสมกับอนันดาเป็นผัวเมียกันจริงใช้คำนี้เลยนะคะ
เพราะว่าทะเลาะกันจะบางช็อตนี้เราดูแล้วโอ้โห
แบบของขึ้นอะนึกว่าเราเป็นแบบพี่แอนทองผสมจริงค่ะ
เรียกว่าติดแฮชแท็กไปเลยค่ะว่างานละเอียดแอนทอง
งานนี้เจ้าตัวจะว่ายังไงไปฟังหน่อยค่ะ
มันก็เลยเกิดแฮชแท็กว่างานละเอียดแอนทอง โอ้โห เออแอนก็ คือเอาจริงนะ
ไม่ว่าใครจะได้เล่นบทนี้ มันต้องละเอียดหมดป่ะ
เพราะเขาของเขาของเอิมคนอื่นเขาทำไว้ดีโคตรๆอะดีมากอะ
มันก็เป็นมิติเฉพาะเรื่องนี้ของแอนอะไรเงี้ยแล้วก็ เออแอนว่าแอนโชคดีที่แอนได้เล่นเรื่องนี้
และแอนก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองจะเล่นออกมาได้แบบนี้ด้วยเอาตรงๆ
ร้อนฉ่าค่ะอีกหนึ่งเรื่องค่ะหลังจากที่พี่แอนเคยพูดผ่านสื่อไปบอกว่า
สักครั้งหนึ่งในชีวิตอยากเล่นละครเวทีนะคะแล้วก็พี่บอยทะกลเกียรตินะคะก็เอ่ยปาก
บอกว่ายินดีนะคะถ้าว่าถ้าคุณแอนทองผสม

งานนี้นะคะก็ต้องอัปเดตกันต่อไปค่ะ

เดี๋ยวต้องไปอัพสกิลนะคะในการฝึกร้องเพลงด้วย
ว่าแล้วก็มาฝึกร้องเพลงกันเลยดีกว่า

พี่วันรับทำลูกปัดบอกเลย